ป่าต้นน้ำที่จังหวัดน่านจริงก็พบว่ามีบางพื้นที่เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็ใช้เป็นพื้นที่ทางการเกษตรก็คือลุกล้ำพื้นที่ป่าไป
ก็เลยกลายเป็นภูเขาหัวโล้นจำนวนนึงเลยนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณค่ะ
นี่คือสภาพพื้นที่ป่าต้นน้ำแม่น้ำน่านล่าสุดในอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
ที่แทบไม่เหลือความเป็นป่าดังเช่นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
หากมองออกไปสุดลูกหูลูกตาจนถึงสันเขาแนวชายแดนไทยลาว
จะเห็นเป็นภูเขาหัวโล้นสลับกับผืนป่าสมบูรณ์ที่ยังหลงเหลือค่อนข้างน้อย
และบางจุดมีการเผาป่าจนสามารถมองเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน
เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ทีมข่าวจึงเดินเข้าไปสำรวจบริเวณยอดเขาที่สูงที่สุด
ภาพที่เห็นพบว่าเกือบทุกพื้นที่มีการกำจัดวัชพืช และบางส่วนได้ไถเพื่อเตรียมพื้นที่ปลูกพืชเกษตรกรรมในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึง
แต่ที่หนักไปกว่านั้น พื้นที่ป่าที่เคยสมบูรณ์กลับถูกเผาทำลายลง จนทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ถูกไฟไหม้ไปด้วย
และบางต้นถูกตัดทำลายลงดังภาพที่เห็น
ซึ่งจากสภาพที่เห็นนะครับก็พบว่ามีร่องรอยของการถูกไฟไหม้เป็นบริเวณกว้าง
และที่สำคัญนะครับต้นไม้ขนาดใหญ่กว่าสามคนโอบต้นนี้
ก็ถูกตัดและเผาทำลายลงไม่นานที่ผ่านมานี่เองครับ เช่นเดียวกับพื้นที่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำน่าน ขณะนี้พื้นที่ป่าได้ถูกทำลายลงจนกลายเป็นเขาหัวโล้น
ไม่แตกต่างจากอำเภอทุ่งช้าง และอีกหลายอำเภอของจังหวัดน่าน เมื่อสังเกตปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขา
กลับพบว่ามีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อย จนสามารถมองเห็นโขดหินได้อย่างชัดเจน
และได้สังเกตเห็นสีของน้ำเป็นสีน้ำตาล เนื่องจากน้ำได้พัดเอาดินโคลนบนภูเขาหัวโล้นลงมาด้วย
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าที่ดินที่พวกเขาใช้ประโยชน์ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้มีการขยายพื้นที่จากเดิมเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากจำนวนประชากรในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว คือว่าถ้าว่าเฮาบ่เนี้ย ให้เนี้ยสวนกินนี่มันก็ บ่มีรายได้หยังเพราะว่ารัฐบาล เพิ่นจะช่วยเหลือก็มีรายได้หยังมาตอบ
นกับชาวบ้านเนาะ ในการ ทำไร่ทำสวนเนี่ย พวกเราก็ไม่อยากทำหรอก
ถ้ามีอาชีพอื่นที่ว่า เป็นที่แน่นอนรายได้เป็นที่ชัดเจนนะครับ
เราก็ไม่อยากทำ สำหรับพื้นที่ป่าทั้งสองแห่ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ถูกบุกรุกแผ้วถางเพื่อทำการเกษตรไปแล้ว เจ็ดหมื่นสามพัน ไร่
โดยในพื้นที่อำเภอทุ่งช้างถูกบุกรุกไปแล้วกว่า สี่หมื่นแปดพัน ไร่
และในอำเภอเฉลิมพระเกียรติอีก สองหมื่นห้าพัน ไร่ ซึ่งจากนี้เป็นต้นไป
หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่มีมาตรการหยุดยั้งที่มีประสิทธิภาพ
อนาคตพื้นที่ป่าในจังหวัดน่านอาจถูกบุกรุกจนกลายเป็นป่าข้าวโพดและป่ามันสำปะหลังทั้งจังหวัด
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน